คดีนี้คนพูดถึงกันเยอะมากนะฮะเดี๋ยวคงคงจะได้สอบถามกันในแต่ละแง่มุมนะครับ
ผมขอตามความคืบหน้าทางคดีก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับคดีของคุณก้อยเนี่ยแล้วมันต่อเนื่องมาจาก
คดีของคุณก้อยที่แอมเขาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีในขณะนี้เนี่ยนะฮะในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ย
มีญาติของผู้เสียชีวิตที่เขารู้จักกับแอม แล้วเขาออกมาให้ข้อมูลออกมาร้องขอความเป็นธรรมหรือว่าตั้ง
ความสงสัยกับการเสียชีวิตของญาติเขาอีกมากมายเยอะแยะหมดมีคุณระพีเป็นศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะฮะ
ผมขอคุยกับคุณระพีก่อนนะฮะทุกผู้ชมครับคุณระพีชำนาญเรือนะฮะ ซึ่ง เข้ามาประสาน
งานตรงนี้ล่าสุดคุณระพีเนี่ย ได้โพสต์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า
บอกใครมีญาติพี่น้อง ที่รู้จักกับแอม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแชร์
เอาไว้ให้ยืมเงินเอาไว้นะหรือว่าให้เงินแอมเพื่อเอาไปปล่อยกู้เก็บ
ดอก ให้เอารถ ไปจำนองจำนำอะไรด้วยกันก็ตามอะไรเนี่ยหลายสิ่งหลาย
อย่างเนี่ยให้ติดต่อมาด่วนเดี๋ยวถามคุณระพีหน่อยว่าล่าสุดเป็น
อย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณระพีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ภาคภูมิและท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ คุณคุณระพีที่ที่โพสต์ถาม
ไป ตอนนี้มีใครติดต่ออะไรมาเพิ่มเติมบ้างไหมครับจากเมื่อวานนี้
ขออนุญาตพิธีกรแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ที่สาเหตุที่
โค้ดเนี่ยนะครับ เราเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ดู
และ สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยที่มีญาติญาติเนี่ยนะครับ มี
ลักษณะการเสียชีวิตแบบน้องก้อยสองก็คือในเรื่องของความเกี่ยว
พันเกี่ยวยงกับนสแอมแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราไม่ได้กล่าวหา
นสแอมว่านสแอมเป็นผู้ ทำให้เขาเสียชีวิตนะครับ ครับผม
ล่าสุดมาเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเลยนะครับ ก็มีญาติติด
ต่อมาหลังจากที่โพสต์นะครับครับตอนนี้รู้สึกว่าทางรายการ
รายการหนึ่งเนี่ยก็ก็น่าจะได้ข้อมูลแล้วนะครับพอดีผมติดเรื่องราย
การหลายอันก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนะครับเอาเป็นว่าชื่อ
นิดนะครับแล้วก็เป็นวิศวกรนะครับอยู่นครปฐมแต่ตัวเขาอยู่ทางอี
ศาลนะครับบ้านเกิดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผม
ได้ข้อมูลอะไรเนี่ยก็จะครับ แล้วก็ คุณนิดนี่คือคนที่เสียชีวิตเหรอฮะ
ญาติของคุณนิดติดต่อมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ใช่ครับญาติเขา
ญาติเขาเป็นคนติดต่อมาครับ ครับ ประมาณสองเคสนะครับพรุ่งนี้เนี่ย
น่าจะเปิดเผยบอกชื่อบอกนามสกุลอะไรได้เนี่ยน่าจะน่าจะ
ประมาณพรุ่งนี้ แสดงว่าวันนี้ วันนี้มีติดต่อเพิ่มเข้ามาอีกสองเคสญาติ
ของผู้ที่เสียชีวิตถ้ารวมกับเมื่อวานเมื่อวานก็สิบสามสิบสี่แล้ว
ไม่ไม่นับผู้ที่รอดชีวิตนะ เท่ากับปลาเข้าไปเนี่ยจะเป็นสิบห้าแล้ว
นะฮะ ครับครับประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ อ่าอ่าคุณระพีฮะในในกรณีของ
คุณก้อยเนี่ยถ้าเป็นคดีหลักเนี่ยคือคดีคุณก้อยนะขณะ
มีอยู่คดีเดียวแหละที่แอมก็ถูกแจ้งข้อหาเนี่ยคุณระพีก็
เข้ามาดูแลตรงนี้ให้ด้วยเนี่ยมาช่วยประสานงานต่างเนี่ยมี
ความหนักใจมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะล่าสุดเขาบอก คุณ
ก้อยมีประวัติเคยรักษาอาการทางจิตเนี่ยอ่าไม่ใช่คุณก้อยขอ
ให้คุณแอมคุณแอม ครับผม ฮัลโหลครับ อ่าที่ที่มีข่าวว่าคุณแอมเนี่ยเขา
เคยมีประวัติรักษาอาการทางจิตตรงนี้เนี่ย

ทั้งผมเนี่ยมั่นใจทางทีมของท่าน
จะทำอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะการออกหมายจับที่คดีรุนแรงแบบนี้เนี่ย
ได้ปรึกษากับทางผู้รู้ทางด้านกฎหมายทนายจุ๊กรูนะครับ
ทนายเดชานะครับ นี่นั่งนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่กับผมด้วย
ไม่เป็นผลครับผ่านมาแล้วห้าปีนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อต่อสู้ของของของนสแอมนะครับ
ซึ่งก็อันนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ
ถามว่าผมหนักใจไหมไม่ได้หนักใจครับ อืมอะเดี๋ยวคุณระพีพรุ่งนี้
ผมเชิญมาที่รายการนะฮะวันนี้ผมขอเบื้องต้นเรื่องข้อมูลตัวเลขก่อน
ครับ ขอบพระคุณนะฮะสำหรับข้อมูลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันครับ สวัสดีครับคุณระพีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ สวัสดีครับ
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ